บ่เก็บบ่ป่วยก็ตาย อีนางคนแรกพฤศจิกา หว่างเกี่ยวข้าวปีกายนี่ ไข้สองมื้อก็คือตาย
ผู้ที่สองว่ามันกินเหล้ามันก็เป็นได้มือหนึ่งสองมือไปโรงพยาบาลก็ตาย จ้า
บัดนี้ผู้ที่สามก็เป็นพ่อใหญ่เล็กบ่เป็นหยังจักอย่างยามมื้อแลงไปหับหมอ
ไปหับหลวงพ่อมา มาหอดสี่ทุ่มตายบัดนี้อ้ายนี่กะ เอาบอกว่าจังไดล่ะ
เอิ้นว่าเฮ็ดเจ้าของตายซะเนาะ เอิ้นว่าเฮ็ดเจ้าของตาย บ่พอตายก็ตาย
ก็เลยเดือดร้อนชาวบ้านเฮาก็เลยได้ไปหาหลวงพ่อปรึกษาหารือมันตายหลายเกิน
แล้วก็เพิ่นเห็นลิง ผู้หนึ่งเห็นอยู่หม่องหนึ่งผู้หนึ่งเห็นอยู่หม่องหนึ่ง
ต่างคนต่างเห็นบ่ได้เห็นบ่ได้เห็นเทียเดียวกัน นั่นล่ะก็เลยไปปรึกษาหารือ
มันก็มาจากแนว แมนลิงนี่คือมันมาจากแนวบ่ดี คือสรุปแล้วก็คือปอบเป่าโพงผีปอบและลวดเพิ่นว่า
ถ้าเห็นลิง ถ้าโบราณมันสิเกี่ยว กัน กับว่ากับผีปอบจั่งซี้แหมค่ะ โบราณเพิ่นว่าเราก็เลยต้องว่านำ ปอบ มันสิเกี่ยวกับปอบ อืม
กับอีกอย่างหนึ่งบ้านเฮามันก็ตายเกินเหตุอะ มาตายยุ่งสิกระเบิดทนตัวบ้านฉัน เกินเหตุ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

ที่ให้ชาวบ้านได้มีความอบอุ่นใจมีการ เรียกว่ามีที่พึ่งทางใจ
นี่จะเห็นว่าชาวบ้านทุกหลังคาเรือนออกมาเนี่ยแสดงถึงความสามัคคี
แสดงถึง ขวัญกำลังใจกลับมาแล้ว เออเขาก็จะมีกำลังใจในการต่อสู้ ต่อไป
นี่แหละ เห็นว่าในหมู่บ้านเองมีคนตายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนยังไงบ้างครับ อืมนั่นแหละนั่นแหละ คนตายถี่เรียกว่าตายศพนี้ยังไม่ออกบ้าน
ก็ตายต่อกันอย่างเงี้ย อ่าวันนี้ดีพอแหละอ่าบ้านไหนเจอก็ต้องเอ่อ
เรียกว่าละสัมละสายที่พึ่งอย่างอย่างที่บอกแหละคือพระ
พระก็จะมาทำพิธีแบบนี้แหละ เรียกขวัญกำลังใจให้กลับคืนมา
เห็นว่าชาวบ้านเห็นลิงนี่เป็นความเชื่อว่าเป็นปอบใช่ไหมครับ อืมความเชื่อของเขานะ
เออไม่รู้ว่าจะ จริงหรือไม่จริงนะ เออ คนที่เห็น แล้วโดย โดยหลักพุทธศาสตร์ปอบของเรามีอันนี้จริงไหมครับ อ๋อ
มันก็กล่าวถึงสัมภเวสีพวกเนี่ยนะเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานกล่าวไว้อยู่แล้วล่ะ เออ
สิ่งที่เขาเห็นน่ะก็คงจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งดวงวิญญาณอะไร ตามความเชื่อเขาแหละ
แล้วก็มาประสบกับคนตายเป็นใบไม้ร่วงเนี่ย